โดยคุณพาธิสุวพงศ์เลขาธิการสมาคมก็บอกนะครับว่าการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม
ก็จะถูกเลื่อนออกไปในช่วงเดือนมิถุนายนหรือว่ากรกฎาคม
สำหรับการแข่งขันสองรายการนี้ก็มีการบอกนะครับว่า
คิดว่านะครับมีความจำเป็นจะต้องปล่อยมาซ้อมกับทีมชาติก่อน
คราวนี้ก็เชื่อว่าสโมสรนั้นจะให้ความร่วมมือตรงจุดนี้
เนื่องจากว่าบอลโลกรอบเข้าเลือกถือเป็นโทรนาเมนต์สำคัญ
แล้วก็ชี้ว่าบอลไทยเนี่ยจะได้เข้ารอบสิบสองทีมหรือเปล่านะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องของระยะเวลาในการกักตัวนักเตะ
บอลโลกรอบเขาเลือกจะแข่งขัน สามถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับ